ตามความคืบหน้าในกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
เสื้อยืดสีขาวเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ
ที่เสื้อยืดเขียนว่ากูติดยังวะ
แล้วเข้าไปในร้านสะดวกซื้อไม่มีอาวุธนะ
แต่ไปพูดขู่พนักงานบอกว่าเอาเงินมา
และสุดท้ายเขาไปเปิดนี่ลิ้นชักเองเอาเงินไปเองเลย
ท้ายสุดตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
แต่กว่าจะทำให้สงบลงได้เนี่ย
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเอาเองดีกว่านะครับ
โอ้โหรูปร่างเขาใหญ่ไงคุณ
แล้วก็ตำรวจต้องใช้กำลังหลายคนเลย
ในการที่จะจับเขาให้ได้นะครับเพราะว่าเขาขัดขืน
ดิ้นไปดิ้นมาแล้วก็ร้องเรียกหาพ่อหาแม่เนี่ยนะครับ
นี่ฮะเจ้าหน้าที่ก็ใช้กำลังหลายคนเข้าไปรุมจับเลยนะฮะ
แล้วก็พยายามที่จะบอกให้ผู้ก่อเหตุเนี่ย

เฉยอย่าดิ้น ส่วนคนร้ายในใจคงคิดว่า
โอ้โหไม่ดิ้นได้ไงอยากจะหนีเนี่ยนะฮะ

คนร้ายบรายนี้ก็นอนนิ่งเหมือนมีอาการลมชักด้วยนะฮะ
แต่พอได้สติก็ดิ้นต่อแล้วก็ร้องไห้
เรียกหาพ่อเรียกหาแม่เรียกหาคนนั้นคนนี้ด้วยนะครับ

โดยย้อนกลับไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อย
เกิดขึ้นภายในร้านสะดวกซื้อ
ช่วงเวลาสามทุ่มครึ่งคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้คุณ

สวมหมวกนะเหมือนหมวกลายพรางเนี่ยนะฮะ

มีสกรีนคำว่ากูติดยังวะ
กางเกงขาสั้นรองเท้าแตะเข้ามาในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น

ที่ตลาดสดท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ

พนักงานซึ่งเป็นผู้หญิงล้วนก็กลัว

คนร้ายก็ย่ามใจฮะเดินเข้ามา
เคาน์เตอร์เดินตรงไปที่ลิ้นชักหน้าตาเฉย
มีแต่ความตัวใหญ่แล้วก็เสียงขู่นะครับ
แล้วก็หยิบเงินจากเคาน์เตอร์ไปเกลี้ยงเลย

เพราะว่าวันรุ่งขึ้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจสพท่าตูม นำกำลังไปจับกลุ่มคนร้ายเลย
คนร้ายรายนี้ชื่อว่านายสมรักอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
จริงแล้วตำรวจนะรู้แล้วว่าคนร้ายหลบอยู่ในบ้าน
ตำรวจซุ่มรอฮะรอจังหวะที่นายสมรักเดินออกมาจากบ้าน
ตอนแรกตำรวจแสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะ
พบว่านายสมรักน่าจะมีอาการทางประสาทแล้วครับ

ตำรวจก็ต้องจับมัดตัวใส่เปรย์สนามส่งโรงพยาบาลท่าตูม
เพื่อจะตรวจสองตรวจก็คือตรวจโควิดหนึ่ง
กับตรวจอาการทางประสาทด้วย
แล้วก็รอผลตรวจเพื่อนำตัวมาสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะคนเขาติดตามข่าวนี้

กูติดยังวะเนี่ยไม่ได้กลัวติดโควิดหรอก
เพราะสุดท้ายติดคุกนะฮะไปก่อเหตุแบบนี้นะครับ